งตัวนั้นตัวนี้ โอ้ยมีเยอะมากมาย

จากแมลงแมงตัวนั้นตัวนี้

ไปดูกันเลย
เริ่มจากตัวอ่อนจักกะจันที่กำลังลอกคราบออกมาใหม่ๆแบบนี้
เชื่อไหมล่ะคะว่าชาวบ้านเขาเรียกกันว่านางฟ้าค่ะ
เพราะว่าเมื่อลอกคราบมาแล้วจักรจันทร์เขาก็จะมีสีขาว

มีปีกบางใสคล้ายกับปีกนางฟ้าในเทพธิยาย
ซึ่งก็จะมีมากในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงปลายมีนาคมของทุกปี
แบบนี้ล่ะค่ะก็เลยกลายเป็นอาหารอันโอชะของชาวบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นการผัดพริกแกงนางฟ้า
โอ้โห โชว์ให้เห็นกันแบบชัด
เริ่มจากการนำนางฟ้าไปนึ่งให้สุก
จากนั้นก็วางพักไว้แล้วก็นำพริกแกงไปผัดผัดผัดกับน้ำมันจนหอม
ก่อนจะนำนางฟ้าลงไปผัดให้เข้ากันจนสุกได้ที่
แค่นี้ก็พร้อมอร่อยได้ในทันที
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอื่นๆที่น่าสนใจอย่างจักจั่นผัดกะเพรา
รสชาตินี่กลมกลมกลมกล่อมเหนียวหนึบ
ลาบจักรจันทร์รสชาติแซ่บเขียวมัน
แต่ที่เด็ดสุดๆก็คือห่อหมกจักจั่นหรือห่อหมกนางฟ้าแหม
เห็นแล้วก็อร่อยเผ็ดมันแซ่บอย่าบอกใครเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งหลากหลายเมนูที่ได้นำเสนอคุณผู้ชมกันมาอยู่นี้
เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมนูที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน
คิดดัดแปลงกันขึ้นมาเพื่อให้เข้ากับฤดูกาลการจับจักรจันทร์ตัวอ่อนในช่วงนี้นั่นเองค่ะ
แต่แม้ดูเมนูแต่ละเมนูก็น่ากินซะจริงๆ
อีกหนึ่งวิธีความอร่อยแปลกไม่ซ้ำใครก็นี่แหละค่ะ
หอย จิ้ม มด

นี่คือหอยจิ้มมด วิถีเมนูแซ่บคักอีหลีของชาวอีสานเด้อ
ซึ่งเป็นการเอาหอยลวกมาจิ้มกับน้ำพริกแล้วก็ไปจิ้มมดแดงที่ไต่ตามรังแบบนี้
กินกันแบบสดสดแล้วที่เขานำหอยจิ้มมดแดงเนี่ย
ก็เพราะว่าเพื่อที่จะเพิ่มรสชาติให้กับอาหาร
เพราะมดแดงเนี่ยนับเป็นอาหารชั้นสูงของชาวอีสานกินกับอะไรก็อร่อย
ไปเปิดเมนูแซ่บแปลกกันต่อกับดวงสาคู
ด้วงสาคูหรือด้วงมะพร้าว
ตามรอยนักชิมดาวติ๊กต๊อกเดอะสตาร์บ้านนอกมาชิมดวงสาคูน้ำปลาพริก
แล้วที่ดินกระดุกกระดิกแบบนี้จริง
แล้วเป็นแมลงที่เป็นอาหารพื้นบ้านที่สามารถกินได้นะคะ
แต่ลักษณะการกินก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลค่ะ
แต่คุณพี่เดอะสตาร์บ้านนอกคนนี้ใจเด็ดแซ่บเกินเบอร์ก็เลยกินกันแบบสดแบบนี้
จากความชอบส่วนตัวในการกินสดดิบแบบนี้แล้ว
ก็ยังสามารถทำเมนูอร่อยแซ่บแบบอื่นได้อีกด้วย
อย่างเมนูยำด้วงสาคู
วิธีทำก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ

พริกกระเทียมหอมใหญ่มะเขือเทศมะนาวขึ้นช่าย
แล้วก็นำด้วงสาคูไปลวกให้สุก
ปรุงรสน้ำยำให้แซ่บตามต้องการ
กลายเป็นยำด้วงสาคูสุดแซ่บแบบนี้แล้วล่ะค่ะ
ซึ่งยำด้วงสาคูก็ถือว่ายืนหนึ่งในความแซ่บ
ไม่ต่างจากยำแซลมอนเลยทีเดียว
อันนี้คุณพี่เขากระซิบบอกไว้นะคะ
ส่วนเนื้อของมันก็จะหวานมัน
พร้อมเครื่องยำที่เผ็ดเปรี้ยวหวานอุ้ยแซ่บ

แบบนี้ใครที่ชอบทานแมลงก็คงจะน้ำลายหยดไหลย้อยตามๆกันไป